ส่วนนี้พี่จิ้งหรีดขาววงเทวันสายเลือดลิเกดังฝั่งชัยนาทจ้า
ณวงเทวันเขาโด่งดังมาตั้งแต่รุ่นพ่อ
คุณพ่อชัยนรงวงเทวันพระเอกลิเกดัง
จนถึงตอนนี้แม้ว่าท่านจะเสียชีวิตไปแล้วเนาะ
แต่ก็ได้ลูกชายพี่กุ้งสุธิรัฐแล้วก็ลูกสาววิริดาวงเทวันนี่แหละจ้
สารต่อคณะลิเกแล้วก็เป็นที่รู้จักในวงกว้างมากขึ้น
พอออกอัลบั้มพร้อมเพลงดัง
แล้วก็มีพี่จิ้งหลีดขาวงเทวัน
อยากรู้จังเลยว่าใครเอ่ยถึงฉัน
เลยส่งให้วงเทวันเนี่ยโด่งดังรู้จักกันทั้งประเทศ
และเป็นอีกหนึ่งครอบครัวลิเกที่ยังคงรักษาการแสดงเอาไว้ให้ลูกหลานได้ชื่นชมด้วยค่ะ
คือพ่อทำไว้ให้หมดแล้วแค่เสริมในสิ่งที่มีอยู่ให้มันแข็งแกร่งขึ้น
ดีใจที่ได้สืบทอดและได้เป็นส่วนหนึ่งของบ้านวงเทวัน
คือหลักเราก็จะมีเป็นพี่กุ้งกับหนูที่เป็นว่าเป็นเหมือนตัวแทนของบ้านบ้านนี้อะไรอย่างนี้
แล้วก็คือแบบ ยังดีใจที่แฟนก็ยังแบบซัพพอร์ตเรามาหลายปีมาก
นะคะพี่ก็เลยแบบดีใจที่ว่าเออเขาก็ยังติดตาม
เนี่ยเขาปังจริงๆว่าแล้วก็ไปฟังต่อกันเลยดีกว่านะคะเพราะว่าความปังเนี่ยเจ้าภาพ
ของเราฟังเนี่ยนะคะว่าช่วงที่ใกล้วันแห่งตัวเลข
วันแห่งความหวังวันแห่งเลขมงคล
พูดง่ายก็คือวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกของเดือนนั่นแหละคุณผู้ชม
มักจะมีแฟนแน่นเวทีเป็นพิเศษนะคะ
นอกจากไปชมลิเกแล้วนะคะก็ยังไปขอเลขจากพระเอกลิเก

ซึ่งพี่กุ้งก็ให้เลขมงคลแบบคำนวณจากเรื่องใกล้ตัว
อย่างเช่นวันนี้คืนนี้ก็แบบอายุเท่าไร
วันนี้วันเกิดบ้าง วันนี้นั่งรถหมายเลขอะไรอะไรอย่างนี้
วันนี้คุณผู้ชมแฟนคลับก็นำไปคำนวณต่อ

ส่วนเรื่องงานจ้างนะคะน้องมิบอกว่างานจ้างแก้บนก็เยอะเหมือนกันนะคะ
คนที่บนบานสารกล่าวส่วนใหญ่ก็บนบานกันเรื่องอะไร
หลายคนก็อยากรู้นะคะเอาเป็นว่าไปฟังคำตอบจากน้องวิกันค่ะ
ถ้าบนแล้วอยากให้ได้ต้องบนลิเกกุ้ง
บอกอย่างนี้จริงขายที่หรือว่าแบบหลายอย่างค่ะ
บางทีเขาแบบศรัทธาศรัทธาหลวงพ่อตรงนี้แต่ก็บอกหลวงพ่อว่า
เดี๋ยวถ้าหนูได้หรืออะไรอย่างนี้เดี๋ยวหนูหากุ้งมาเล่นถวายอย่างนี้
เราจะได้ตรงนี้เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ อ่า มาจะกล่าวบทไป ในสวนสีเออใคร
ว่ามีแก้บนก็จ้างมาเรา
สาวเราจะไปเท้าจากจากจากลิกาจากลิ
สามสาวเราจะไปหาเชิญเจ้าภาพจ้างมาไปทันที